นายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งอันเชิญจากบริเวณเกาะกลางน้ำวัดวิมลนิวาส
แห่ไปยังวัดเกษมทรัพย์พัฒนาราม
ในตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
และเปิดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญภเวทเกษมทรัพย์สามัคคี สองพันห้าร้อย
ในงานจัดให้มีพิธีแห่อัญเชิญพระอุปคุตแห่พเวทเข้าเมือง
โดยขบวนช้างสิบเชือกแห่สักการะกลองยาวนางรำร้อยเอ็ดคน
จากวัดวิมลนิวาสไปยังวัดเกษมทรัพย์พัฒนาราม
พร้อมกับกิจกรรมการประกวดขนมจีนสี่ภาค
ประกวดนางมัตซีกัณหาชาลีชูชก
และการแสดงโปรงลางศิลปะวัฒนธรรมอีสาน
กิจกรรมอิ่มบุญกินข้าวปุ้นเอาบุญภเวท
และการฟังเทศมหาชาติน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในบวรพุทธศาสนาสืบต่อไป